คุณผู้ชมอันนี้น่าตกใจ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาปวดท้องไปนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลืออยู่สามวัน ยังไงคะ
พอกลับมาที่บ้านผ่านไปแล้วสิบกว่าวัน
ทำไมที่มือข้างขวาจับดูมันแข็งเจ็บ
เอากลับไปให้หมอดูปรากฏว่าเข็มน้ำเกลือมันคาอยู่ที่ฝ่ามือ
คุณผู้ชมดูเอาละกันทำไมเข็มมันอยู่อย่างนี้อะเฮ้ยเนี่ย
คือเธอเจ็บแล้วคำถามคือแล้วตอนเอาออกคุณคุณพยาบาลไม่ได้เอาเข็มออกเหรอ
นั่นสิคะ เอาแต่สายออก เอาแต่สายออกเหรอ
ตอนแรกเธอคิดว่าเออคงแบบว่าให้น้ำเกลือมาอาจจะเส้นเลือดแข็งหรือเปล่าจับ
จับดูสังเกตดูแล้วมันเป็นแท่งยาวฮะ

เมื่อเดือนก่อนนอนอยู่สามวันพอออกมาตอนแรกคำคำดูเข้าใจว่าเส้นเลือดคงแข็งอะ
ให้น้ำเกลือเยอะนะฮะเลยไม่ได้คิดอะไรมากพอผ่านไปสิบสามวันเอ๊ะทำไมมันแข็งไม่หาย
ขยับดูเออเจ็บก็เลยกลับไปหาหมอหมอเห็นแล้วบอกว่า คนไข้ครับมันน่าจะเป็นเข็มน้ำเกลือล่ะครับนะฮะ
แต่ว่าพอเอามือเนี่ยไปเอ็กซาเรย์กลับไม่เห็นว่ามันคือเข็ม แต่หมอคนที่เธอไปเจอเนี่ยไม่กล้าผ่าให้
เพราะไม่ได้เป็นเจ้าของไข้ที่มานอนในครั้งที่แล้วก็เลยทำนัดให้กลับไปเจอกับคุณหมอคนเดิม
แล้วเธอถามว่าแล้วถ้าเป็นเข็มน้ำเกลือจริงเธอสามารถเรียกร้องอะไรได้ไหม
จากคุณหมอและโรงพยาบาลเพราะอะไรเสียเวลางาน
แล้วข้อมือตอนนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะมันเจ็บเพราะมีเข็มอยู่ในฝ่ามือด้วย
เรื่องแบบนี้ถ้าสุดท้ายแล้วเป็นเข็มน้ำเกลือจริงอยากจะให้ทางโรงพยาบาลเยียวยาให้ตามกฎหมาย
อย่างน้อยคุณต้องออกค่าผ่าตัดหรือค่ารักษาพยาบาลที่เธอต้องเสียไปทั้งหมด
เพราะนี่คือความผิดพลาดใช่หรือไม่นะครับน่ากลัวนะครับ

กลัวมันทะลุออกมา เจ็บเจ็บจับแล้วเจ็บ ใต้ผิวหนังเราเหรอ